หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบ
เมื่อพบให้ดาวน์โหลดและติดตั้งตามขั้นตอน
ทั้งนี้ควรเปิดสัญญาณ ไวไฟ ในขั้นตอนนี้เนื่องจากมีปริมาณการดาวน์โหลดข้อมูลเป็นจำนวนมาก
แล้วนำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่เปิดหน้าจอพร้อมใช้งานไปส่องภาพดังกล่าวให้เต็มทั้งภาพ
แล้วท่านจะพบกับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ทั้งภาพเสียงและกราฟิกต่างๆที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเล่มนี้